เป็นสสร้อยเอ็ดเขตสามพักชาติไทยพัฒนา
เสียชีวิตด้วยเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ
นั่นก็คือทนายขาวนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นผู้ลงสมัคร
รับเลือกตั้งที่ก็มีผลงานลงสมัครมาเจ็ดครั้ง
แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชน

ตำรวจโรงพักพลทองก็ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่า
นายฉัดมงคลชาติพงศธรหรือทนายขาว
ผู้สมัครสอสอร้อยเอ็ดเขตสาม
หมายเลขสิบหกพักชาติไทยพัฒนาเสียชีวิตจากอาการช็อก
หลังจากญาตินำส่งโรงพยาบาลโพนทอง
แพทย์พยาบาลก็พยายามอย่างเต็มที่ค่ะ
ยื้อชีวิตเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง

จากนั้นนะคะก็มีการชนสูตรพลิกศพ
ญาติผู้ตายก็นำศพมาเก็บไว้ที่ห้องเก็บศพโรงพยาบาลเป็นการชั่วคราว
เพื่อรอลูกชายคนโตและญาติญาติเดินทางจากกรุงเทพ
จากนั้นค่ะเขานำศพไปตั้งไว้ที่มูลนิธิสารเจ้าปู่กุฎเป่ง
อำเภอโพนทองเพื่อทำพิธีรดน้ำศพต่อไป
นายอรินพลเยี่ยมหรือเลขาเปี๊ยก
เลขาทนายขาวนี่นะคะบอกว่า

ผู้ตายก็ตั้งจุดปราศัยสุดท้ายที่บ้านป้อง
ตำบลโพศรีสว่างอำเภอโพนทอง
แล้วก็ไปร่วมงานทำบุญที่บ้านหนองแสงตำบลภูเขาทอง
ก่อนที่จะเปลยออกมาบ่นออกมาว่าเหนื่อย

ที่ศูนย์ประสานงานร้อยเอ็ดเขตสามพรรคชาติไทยพัฒนา
บ้านเดือตำบลแวงอำเภอโพนทองนั่นแหละค่ะ
และในช่วงเวลาก่อนสี่โมงเย็น
ก็นั่งรับประทานอาหารทานอาหารว่างกับเพื่อน

ก่อนที่จะมีการกำหนดแผนว่าเดี๋ยวห้าโมงเย็นเนี่ย
จะออกไปตั้งจุดปราศัยหาเสียงอีกสองจุดนะคะ
แต่ขณะที่กำลังคุยกันอยู่นะคะคุณผู้ชม
จู่ทนายขาวก็ล้มฟุบลงแน่นิ่ง
นางมณฑิชาชาติพงศธรซึ่งเป็นภรรยาของทนายขวาวเนี่ย
รวมทั้งญาติญาติเองก็เห็นเหตุการณ์

แต่ท้ายที่สุดแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
สำหรับทนายขาวนั้นพื้นเพเป็นชาวอำเภอโพนทองค่ะ
ลงเล่นการเมืองสมัครทั้งสส
สมัครทั้งสวมาแล้วทั้งหมดเจ็ดครั้ง

แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเป็นตัวแทนของประชาชน
แต่สุดท้ายครั้งนี้ก็เสียชีวิตจากอาการเส้นเลือดในสมองแตก
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวด้วยนะคะโอ้ ยตามภาษามันละครับ